หน้าเนี่ยเห็นปะให้มันนั่งหน้าไปดิคนก็ไปนั่งหลัง คือนั่งหน้าบ่อยแล้วมันอยากดูทางก็ให้มันดูไป คนก็ไป